เรื่องนี้บ้างค่ะถมที่ถมที่ไอ้ข้าง
ผลกระทบที่มันเกิดกับบ้านฉันเนี่ยน้ำมันไหลมาแบบนี้
เดี๋ยวจะให้ดูว่าถมสูงขนาดไหนดูความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ
เนี่ยฝนเพิ่งตกเลยสดๆเลย ตกแรงด้วย
อ่าเอาถังรองน้ำไหลมาแบบนี้อุ้ยจากหลังคาเลยนะ
กำแพงสูงแบบนี้ค่ะคลิปนี้นี่แหละเจ้าของบ้าน
ก็คือคุณจุธามาสชูเชิดเอามาร้องกับสื่อนะคะ
หลังหมู่บ้านข้างกันเนี่ยเขาถมที่สูง
เดี๋ยวจะมีภาพให้คุณผู้ชมดูว่าไอ้สูงที่ว่าน่ะ
มันสูงขนาดไหนเพราะว่าคลิปมุมนี้เป็นมุมที่ถ่ายจาก
ถ่ายจากในบ้าน แล้วดูสิดูข้างๆบ้านอะคุณผู้ชม อืม อืม
เขาถมที่สูงมากมากเลยนะ นี่ค่ะเขาบอกว่าสูงเท่าหลังคาบ้าน
อันนี้ทำ กราฟิกเปรียบเทียบให้เห็นชัดเลยเห็น ไหม โอ้โฮเออ

คิดดูเวลาฝนตกมาน้ำมันจะไปทางไหน
มันไม่รู้ว่าจะไปทางไหนมันก็ทะลักจนกำแพงร้าวอะค่ะ
ธรรมชาตินะครับน้ำมันก็ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำแล้วครับ
ใช่เพราะว่าถมดินข้างล่างเขาถมสูงมากอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเป็นแบบนี้มาหกเจ็ดปีแล้ว
นักข่าวของเราไปที่บ้านของคุณจุธามาศบ้านของคนที่ได้รับผลกระทบอยู่ที่บางเสร่สัตหีบชลบุรีค่ะ
พามาดูเลยกำแพงด้านหลังเนี่ยอ้าวนักข่าวมาดูมันเป็นรอยมันเป็นรูมันร้าวแล้วน้ำซึมค่ะ
พี่อยู่บ้านหลังนี้มาสิบกว่าปีแล้วนะก่อนจะถมที่อีก
แล้วหมู่บ้านติดกันเนี่ยเขาเพิ่งจะมาถมที่สร้างที่ตอนปีห้าเก้า
พื้นบ้านชั้นแรกของหมู่บ้านข้างเนี่ยเท่ากับหลังคาบ้านบ้านพี่แล้วอะ
พอฝนตกนะคุณเบิร์ตคุณดอมคุณน้ำแข็งน้ำมันก็จะไหลทะลักมา
มาที่กำแพงบ้านพี่นั่นแหละนี่เขาเขียนเป็นผังให้ดูเลยนะ
พี่ไม่รู้เหมือนกันนะพี่อยู่แบบเนี้ยโอ้โหอันนี้อันนี้ด้านข้างค่ะคุณผู้ชม
ขึ้นมาให้ดูได้เห็นเลยเห็นไหมหลังคาบ้านพี่กับพื้นของบ้าน
บ้านข้างมันปริ่มเลยอะมันเท่ากันแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ากำแพงพี่จะพังถล่มมาวันไหน
ตอนนี้กำแพงบ้านพี่มันร้าวแล้วไงพี่ไปแจ้งเรื่องไว้แล้วที่สพสัตหีบเรื่องก็เงียบ
นี่ขนาดแจ้งไปที่นิติของหมู่บ้านนิติก็ไม่ได้มีสัญญาณตอบรับอะไร
ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าเดิมทีนะที่ดินตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยน้ำขาว
มันจะเป็นพื้นที่อุ้มน้ำเป็นที่ว่างเปล่าไงชาวบ้านเขาจะเอาวัวควายมาปล่อยกินหญ้าค่ะ
แล้วพอสร้างหมู่บ้านหมู่บ้านมาลงเนี่ยเขาก็จะต้องถมที่แต่ถมที่ตรงนี้เนี่ย
ถมที่สูงกว่าที่อื่นที่อื่นเขาก็เลยได้รับผลกระทบ
ถามนายกเทศมนตรีตำบลบางเสร่บ้างดีกว่า นายกเทศสมหวังเอี่ยมดี
ท่านบอกแบบนี้ ก่อนหน้านี้หมู่บ้านที่ถมดินสูงๆเนี่ยนะเขาเทปูน
ระหว่างช่องกำแพงทั้งสองหมู่บ้านน้ำเนี่ยจะไหลไปทางท่อระบายน้ำหมู่บ้าน
แต่เขาตั้งใจทำแบบนั้นเนี่ยแต่จริงมันก็ยังมีน้ำที่ไหลไปที่บ้านของผู้เสียหาย
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นคุณผู้ชมมันเป็นแอ่งกระทะ
นี่ค่ะเอามาให้คุณผู้ชมดูเห็นไหมเส้นทางน้ำไหลมันไหลลงมาแบบนี้
อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่หน่อยแล้วก็อยากทำบันทึกข้อตกลงทั้งสองฝ่าย
เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานี้และต้องมีกรอบเวลาการแก้ไขอย่างชัดเจนด้วยนะ
เพราะว่าพี่เขาบอกเขาทนมาหลายปีมากๆแล้วเราต้องคุยให้รอบด้าน อ่า
เราต้องคุยให้ครบทุกฝ่ายค่ะผู้เสียหายคุยแล้วนายกเทศคุยแล้ว
ไปคุยกับตัวแทนหมู่บ้านฝั่งคู่กรณีหน่อยเพราะว่าหมู่บ้านของเธอเนี่ย
สร้างหลังหมู่บ้านสร้างหลังหมู่บ้านของคุณจุธามาศระดับพื้นมันไม่เสมอไง
ก็ต้องถมดินเพิ่มตลอดเลยนี่ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานี้โดนร้องเรียนนะว่าน้ำไหลเข้าบ้านมาตลอด
ทั้งน้ำทะลักกำแพงใต้กำแพงแต่ว่าก็แก้ไขมาให้ตลอดนะ
ล่าสุดที่เป็นเรื่องเป็นราวไปถึงนักข่าวเนี่ยเพราะว่าเขาให้เทปูน
เพื่อให้น้ำน่ะมันมีทางไหลแต่แหมมันเป็นแอ่งกระทะไงก็เลยไหลไปลงบ้านพี่เขา
ตอนนี้กำลังแก้ไขอยู่นะคะอยากจะฝากบอกพี่จุฑามาศด้วยว่ากำลังแก้ไขอยู่
แต่ว่าพี่ก็อาจจะร้อนใจนิดนึงไปร้องเรียนกับนักข่าว
แล้วก็บอกว่าเราน่ะไม่ได้แก้ไขจริงเราพยายามแก้ไขอยู่
ถ้าเกิดว่าบ้านที่เขาบอกว่าเป็นจุดเริ่มเรื่องหมู่บ้านนั้นเขาบอกว่าเขาพยายามแก้ไขอยู่
เดี๋ยวเผื่อให้เวลาอีกหน่อยนะรวมถึงระหว่างนี้นายกเทศเนี่ย
กำลังที่จะเรียกทุกฝ่ายมามาคุยมาทำความเข้าใจร่วมกัน
เผื่อเรื่องนี้จะได้จบลงด้วยดีนะคะ ครับ